คุณชมพู่พรพันธ์เกิดปราศนะครับ
วอลบอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตราแกรม
เตรียมนะฮะจะไปเล่นหลีกอาชีพวีลีกในประเทศญี่ปุ่นครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังเจ้าตัว
ได้รับคำตอบว่ามีการติดต่อมาจากสโมสรญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงคัดโอลิมปิก สองพัน
รอบสองโซนเอเชียในเดือนมกราคมแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อทีม
ส่วนตัวเนี่ยก็กังวลเล็กน้อยจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งทางครอบครัวเองก็บอกตรงเลยนะว่าไม่อยากให้เธอไป
แต่ตนเองก็ได้บอกไปนะว่าจริงแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ไปค้าแข้งอยู่ที่นั่นในเจลีกไม่ว่าจะเป็นเจ้าเจเจ้ามุ้ยเจ้าอุ้มนะครับ
ซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครติดโควิด สิบเก้า บอกแบบนี้เพื่อทางครอบครัวจะได้สบายใจครับ
ซึ่งตอนนี้ตัวเธอก็ยังหวั่นใจในเรื่องการเดินทางไปนะฮะว่าไม่แน่ใจว่าจะบินได้วันไหน
ก็ต้องรอเอกสารยืนยันในการเข้าประเทศล่าสุดทางญี่ปุ่นก็กำลังจะยื่นวีซ่าที่ประเทศไทยนะฮะ
แล้วก็ต้องรอให้จบการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงถ้วยกอในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ด้วย
ส่วนนายสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่ง ประเทศไทย บริษัทให้
เผยว่าการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลต่อไปเนี่ย จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด
หลังจากนี้ครับสมาคมเนี่ยจะพยายามหารือแล้วก็ขอรับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
เพื่อให้สามารถดำเนินการแข่งขันได้ท่ามกลางข้อจำกัดที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ